ไอ้ที่ออกมาโวยวายลากอีดาบออกมาแบบนี้
พื้นเพของปัญหามันมาจากยาเสพติดครับ
นอกจากจะมีเสียงด่าที่หลุดมาเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะ
ก็ยังมีเสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ

เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ชายวัยรุ่นไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับ
ขี่รถจักรยายนเข้ามาในชุมชนแห่งหนึ่ง

แล้วก็มีคนเอามีดยาวนะฮะติดตัวมาด้วย
แล้วตะโกนเรียกใครบางคนด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วก็เบิ้ลดังสนั่นไปทั่วบริเวณเลยครับ

ปัญหายาเสพติดที่ผู้เสพอารวาสในชุมชน
พบได้ในหลายพื้นที่ การจัดการต้องทำอย่างไร
ปัญหาถึงหมดไปชุมชนถึงจะปลอดภัย
เมืองนครตอนนี้พวกขายยาเป็นใหญ่

ให้ตำรวจมาจับก็ติดแค่สองคืน
แล้วก็ออกมาทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีก
ใช่ไหมครับคุณผู้ชมที่อยู่นครศรีธรรมราชครับ
ใช่อย่างที่อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์หรือเปล่า
นอกจากนี้นะครับทีมข่าวยังได้ภาพของคนในกลุ่ม
นะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่เข้ามาก่อเหตุโวยวายในชุมชนนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในซอยแล้วก็เสียหลักล้มเอง

หัวเขาไปฟาดกับขอบปูนเลือดไหล
เลือดไหลออกมานี่รถกู้ภัยต้องมานะครับ
เดือดร้อนอาสาสมัครกู้ภัยต้องไปช่วยอีก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อส่งไปรักษา
แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบแค่นั้น
พี่ชายของคนนี้ไม่ได้ฟังอีราค่าอีรมอะไร นะฮะโอ้มีคน ค่ะ
ทำน้องฉันแน่นี่มาเลยครับนะ มาที่เกิดเหตุมากับเพื่อนนะครับ
คือไม่รู้หรอกน้องเสียฟอร์มรถล้มหัวฟาดเอง

อ่ารักน้องในทางที่ผิด
นี่มาคิดว่าใครทำร้ายน้อง

นี่แหละฮะเขาบอกว่าปัญหามาจากยาเสพติด
อารวาสไปตะโกนเสียงลั่นแบบนี้ก็พอทน
แต่ถ้าเอามีดอันนั้นไปจี้คอใครเข้าหรือไปทำร้ายใครเข้า
เพราะคลั่งจากยาเสพติดแล้วจะทำยังไงฮะ

นี่นึกถึงตอนสมัยเด็กเรียนลำกระบี่กระบองเลยค่ะ
แต่เขาไม่ได้ให้เอามาใช้แบบนี้เนาะ